จากเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านที่บ้านป่ามะกรูดจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
เดินขึ้นป่าไปหาของป่าที่เทือกเขาขมิ้น
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็หายตัวไปมีการติดต่อกับญาติครั้งสุดท้าย
บอกว่าหลงป่าอยู่พยายามจะหาทางออกให้ได้
แต่ก็หาทางออกไม่เจอไม่มีน้ำไม่มีอาหาร

เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาเจ้าหน้าที่เป็นร้อยเลย
ฮอบินเต็มผืนป่าเลยบนท้องฟ้าบินเต็มไปหมดเลยนะครับ
ก็มีฮอจากตำรวจตระเวนชายแดนที่สาม
เมื่อวานนี้ ปรากฏว่าการบินฮอไปพบสิ่งที่น่าสังเกต
เหมือนมีคนอยู่ด้านล่างเจ้าหน้าที่พยายามเหมือนโทรโขงลงไปนะฮะ
ประกาศตามสายลงไปว่ามีคนอยู่ไหมตรงนั้นตรงนั้น
แล้วก็มาดูคุณผู้ชมฮะเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ดีใจสุดเลย
เฮกันทั้งฮอเลยนะฮะเพราะว่าพบคนที่หลงป่าแล้ว

ต้องบอกคำว่าอย่าไปไหนเพราะถ้าหนูได้ยินเอาถ้ามีการเคลื่อนย้ายอีก
เดี๋ยวเจอไม่เจออีกนะ เนี่ยเป็นเราเราดูคลิปนี้
ขนลุกเลยนะ ดีใจครับชาวบ้านปลอดภัย ดีใจมาก
แล้วเจ้าหน้าที่ระดมกำลังในการค้นหาเลยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนล่ะครับคนที่อยู่ด้านล่าง
พอได้ยินเสียงประกาศแบบนี้แล้วนะครับ
ก็ปฏิบัติตามคำสั่งที่เจ้าหน้าที่ได้ส่งเสียงลงไป
ลำโพงใหญ่มากใช่ไหม นะครับแล้วก็ยืนยันว่าเนี่ยเป็นผู้ที่หลงป่าจริงๆ ลำโพงใหญ่มากจริง
ทั้งสี่คนนอกจากที่เป็นคนสี่คนสี่ชีวิตแล้ว
ยังมีสุนัขอีกสามตัวรวมทั้งสิ้นเจ็ดชีวิตที่ค้นหากันมา
ตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเรามาย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อย
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ
ชาวบ้านที่หลงป่าเข้าไปมีทั้งหมดสี่คน
ก็ประกอบด้วยนายวิโรธชัยชนะอายุ สี่สิบห้า ปี
นางแดงชัยชนะอายุสี่สิบห้าปี
และนี่คนนี้เด็กชายปัญญาน้อยอินอายุสิบสี่ปี
เด็กสุดนะครับรวมถึงสุนัขอีกสามตัว
ทั้งหมดเป็นชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดที่ตำบลวังนกแอ่น
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
โดยพวกเขาออกเดินทางจากหมู่บ้าน

แล้วก็หลงป่าตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
คือวันที่สิบสองพฤษภาคมญาติยังติดต่อได้อยู่นะ
ญาติยังติดต่อได้แล้วก็คนที่เข้าไปในป่าบอกว่าเนี่ย
กำลังจะออกจากป่าแล้ว
และสักพักหนึ่งโทรติดต่อกลับมาบอกว่าหลงป่า
พยายามจะหาทางออกให้ได้นะครับ
แต่ปรากฏว่าหาทางออกไม่ได้และหลงกันเข้าไปในป่า

ที่สำคัญนะฮะทางญาติของผู้หลงป่าบอกว่า
โอ้โหน้ำจะมีกินไหมอาหารจะมีไหม

แล้วก็น้องปัญญาเนี่ยโอ้โหอายุแค่สิบสี่เอง
ทีนี้แหละครับก็เลยมีการประดมพลระดมกำลังในการค้นหาเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ที่ทำการค้นหามีทั้งตำรวจมีทั้งทหาร
มีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อาสาสมัครผู้นำชุมชนชาวบ้านที่เป็นอาสาต่างเนี่ย
เมื่อวานลงปฏิบัติการ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นาย รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นาย
แล้วก็เมื่อวานช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่พบว่ามันมีกลุ่มควันไฟ
ขึ้นมาจากบริเวณต้นไม้ซึ่งคาดว่าน่าจะไหม้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมา
ซึ่งอยู่บริเวณป่าคุ้มโป่งใกล้กับคลองปอยน้อย
ห่างจากจุดกองอำนวยการประมาณ เก้า กิโลเมตร
ต่อมาทีมค้นหาก็เลยขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ฮอก็มีทั้งของตำรวจอย่างที่บอกไป
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด
ฮอจากกองทัพภาคที่สามแล้วก็ฮอจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมกับมีการเดินเท้าด้วยนะ
ทีนี้ล่ะครับขึ้นฮอกันไปแล้วก็ ไปพร้อมกับนายบุญส่ง
เพื่อไปตรวจสอบจุดดังกล่าวอีกครั้งนะครับ
ก็พบว่าห่างออกจากจุดเดิมประมาณกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ก็พบกลุ่มไฟจริงกลุ่มควันไฟจริง
เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหบินเรียดยอดไม้เลยคุณ
บินต่ำมากนะฮะแล้วก็ประกาศส่งสัญญาณ
ผ่านลำโพงผ่านเครื่องเสียงเครื่องกระจายเสียงเนี่ย
ให้ผู้สูญหายหากใช่ทั้งสี่คนจริง
ขอให้ส่งสัญญาณส่งซิกกลับมาหน่อย
โบกมือถอดเสื้อหน่อย ทันใดนั้นครับ
คนข้างล่างทั้งสี่คนทำตามเลยฮะ
กระโดดเย้งโบกมือเลยนะครับแล้วก็
ผู้ชายก็ถอดเสื้อออกโบกให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบนะฮะ
นี่แหละครับกลายเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ก็มั่นใจ
ว่าพบผู้เสียหายขออภัย
พบผู้สูญหายทั้งสี่คนแล้วนะฮะ

เป็นที่ดีอกดีใจนะของญาติคุณดูสิ
ตอนที่คนในบ้านหายไปเนี่ย

แล้วคุณบุญส่งเห็นไหมคะจะนั่งอยู่ริมด้านนู้น
ฮอไปด้วยดีใจมาก
คือคุณบุญส่งเป็นพี่ชายของชาวบ้านคนหนึ่งที่หลงป่า
แล้วก็เป็นคนที่รู้เรื่องป่านี่เป็นอย่างดีเหมือนกัน

แล้วก็ไปชี้จุดว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่พบควันไฟนะฮะ

มีการส่งทีมหน่วยรบพิเศษจำนวนเจ็ด
นายพร้อมกับเสบียงอาหารผ่านเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็ต้องโรยตัวลงไปยังจุดที่พบทั้งสี่คน
เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นกันก่อนนะฮะ
แล้วเช้าวันนี้ถึงจะปฏิบัติการอีกรอบหนึ่งนะครับ
เพราะเมื่อวานพอเจอตัวช่วงประมาณบ่ายสามห้าสิบนาที
ช่วงเย็นแล้วนะครับก็อาจจะนำตัวออกมาไม่ได้
นะฮะจะให้โอ้ปีนขึ้นฮอก็ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาอ่อนเพลียหรือว่าบาดเจ็บอะไรบ้างนะครับ
ดังนั้นเช้านี้เจ้าหน้าที่จะมีปฏิบัติการ
ในการลำเลียงทุกคนออกจากป่าโดยเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็จะต้องรีบนำตัวไปตรวจสภาพร่างกาย
ส่งโรงพยาบาลทันทีนะฮะเมื่อคืนนี้ทั้งคืนจนเช้านี้
ก็วางแผนในการที่จะลงไปช่วยช่วยอย่างไรวิธีการไหน
แล้วก็ถ้าทั้งสี่คนออกมาได้รวมถึงสุนัขสามตัวด้วย

เราก็จะนำเสนอความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะครับ
ค่ะเป็นข่าวที่หลายคนดูแล้วดีใจนะคะ
แล้วก็เป็นคลิปที่ทำให้เราโอ้โหเจ้าหน้าที่ทุ่มเทจริง

เมื่อวานนี้นะคะตลอดหกวันที่ผ่านมาขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แล้วเป็นปฏิหารด้วยรอดชีวิตทั้งหมดนะฮะ